ข่าวล่ามาเร็วข่าวล่ามาเร็วที่ประชุมสอสอพักเก้าไกล
มติเป็นเอกฉัน ไม่ยกมือโหวตให้
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยมีเหตุผลอะไรบ้างมาฟังครับ
นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลครับ
เปิดเผยภายหลังการประชุมสสเก้าไกลวันนี้บอกมีมติเอกฉัน
จะไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาล พันข้ามคั่ว
ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เพราะพักก้าวไกลต้องมีท่าทีนะครับ
ไม่ต้องการมีส่วนร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลเขามีเขามีเหตุผลนะ
อยู่สัก สองสาม ข้อคุณผู้ชมลองฟังเสียงคุณชัยธวัฒน์ครับ เจตจำนง ของพี่น้องประชา สรุปว่าที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลมีมติ นะครับว่าสสของพรรคก้าวไกลจะ ไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เราไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วม
การจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะที่เกิดขึ้นอยู่ ในขณะนี้ ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ
ประการที่หนึ่ง เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นอยู่นี้
เป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่ขัดต่อเจตนารมณ์ขัดต่อเจตจำนงของพี่น้องประชาชน
ที่ได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ประการที่สอง การที่จะ ให้สสของพรรคก้าวไกลโหวต
ให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของรัฐบาลที่กำลังจัดตั้งอยู่นี้
ไม่ใช่การปิดสวิตช์สว แต่นี่เป็นการเดินตามสว.
เดินตามความต้องการของสวในการที่จะบิดเบือน ผลการเลือกตั้ง
ซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่าที่ผ่านมานะครับ
สวจำนวนมาก และพรรคขั้วรัฐบาลเดิมต้องการปิดสวิตช์ก้าวไกล

ประการที่สามนะครับ เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาล แบบนี้นะครับ
ก็คือการจัดตั้งรัฐบาลที่เกรงใจผู้มีอำนาจทุกฝ่าย
ยกเว้นเกรงใจประชาชน
จะไม่สามารถผลักดันวาระที่ก้าวหน้า
และทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนได้อย่างแท้จริง
นี่ก็เป็นสามเหตุผลสั้นๆ ที่สสของพรรคก้าวไกลได้มีมติในวันนี้ครับ อืม ครับ ค่ะก็นั่นคือคำตอบจาก
ภาพของการเดินข้ามฝั่งไปคุยกันในวันนั้น นะคะ อืม แต่ก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าท่าทีของเพื่อไทยพรุ่งนี้เขาจะเป็นยังไงว่าก็จะเราเคยโหวตให้เธอเลยไม่รู้จะมีคำพูดนี้ออกมาหรือเปล่า